แถวรามคำแหงกรุงเทพนะฮะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยอายุหกสิบเจ็ดปี

ลุงแกก็จะอยู่บ้านคนเดียวเท่าที่เห็นนะ

เอาเป็นว่าช่วงค่ำเนี่ยตำรวจไปถึงเนี่ยก็ไปตรวจสอบพื้นที่
ตอนนี้กำลังตามล่าตัวคนร้ายอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักลักษณะทาวน์ฮาวส์สองชั้นนะครับ
หมู่บ้านคลองจันทร์วิลล่าสี่
ถนนรามคำแหงแขวงและเขตสะพานสูงกรุงเทพ
หน้าบ้านจะมีรถจอดอยู่คันหนึ่ง
มิซูบิชิแลนเซอร์สีดำนะ
รั้วบ้านเนี่ยมีรถยนต์จอดอีกคันนึง

มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณหกสิบเจ็ดปีเสียชีวิตอยู่นะครับ

คือสภาพศพเนี่ยมีบาดแผลถูกมีดแทงเข้าที่หน้าอก
แล้วก็ตามร่างกายด้วยนะมีบาดแผลอยู่หลายแห่งด้วยกัน
นี่ฮะอยู่ตรงประตูทางเข้าตัวบ้านเลยนะครับ
จากการสอบถามชาวบ้านในระแวกเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงของผู้ตายร้องขอความช่วยเหลือ

มาถึงเนี่ยเห็นว่านอนเสียชีวิตอยู่ตรงประตูในตัวบ้าน
เท่าที่ทราบคือผู้ตายเนี่ยเคยแต่งงานนะแต่ว่าเลิกกับภรรยาไป
รู้ว่ามีลูกอยู่สองคนนะเป็นลูกชายแต่ว่าลูกชายเขาไม่ได้อยู่ที่นี่
ซึ่งผู้ตายเขาก็ไม่ได้สูงสิงอะไรกับเพื่อนบ้านมากนัก
ทำงานเป็นตัวแทนซื้อขายหลักทรัพย์หรือว่าโบรกเกอร์
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยอายุเยอะแล้วอย่างปัจจุบันอายุหกสิบเจ็ด
เขาก็ออกจากงานมาแล้วก็อยู่ที่บ้านนี้คนเดียว
รู้ข่าวอีกทีคือวันนี้อ้าวได้ยินเสียงเหมือนกับร้องขอความช่วยเหลือมาดูเนี่ย

ช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสียงดังมันดังแบบว่าดังมากอะดัง
ตุ้งตุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังแค่นี้แหละ
เสียงกระแทกแล้วก็บอกช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างนี้
อย่าฆ่าอย่าฆ่าอะไรอย่างนี้ไงเขาเลยกลัวไงว่า
อืมแล้วตอนที่พี่กรรมการเข้ามาเนี่ยเจออะไรไหมในพื้นที่ ไม่
ไม่เจอก็เนี่ยเพราะว่าพี่มากับรอปภมาช่วยกันเพราะว่าพี่อยู่คนเดียวก็กลัวนะผู้หญิงเนอะ
ก็เลยบอกรอปภมาช่วยพี่ดูหน่อยแล้วก็ไปช่วยเรียกก็ได้
พอดีเห็นประตูเปิดแล้วมันเงียบแต่เพื่อนบ้านเขาบอกว่าเงียบไปแล้วนะ
พี่ก็เลยว่าอุ๊ยน่าเป็นห่วงเนอะแล้วเราก็เขาพูดบอกว่าเอออย่าฆ่าอย่าฆ่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่เอก็เอามาว่าเออ
ช่วยอะไรไหมอะไรอย่างนี้ เขาก็เงียบก็ไม่มีอะไร แล้วทีนี้พี่ก็ตะโกนบ้าน แต่ก็เงียบ

มานะครับคือล่าสุดเนี่ยชุดสืบ

ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในรอบที่เกิดเหตุ
ไปได้ภาพตอนประมาณสิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันนี้นะครับ
เห็นผู้ชายคนนึงซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะ
ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นใคร เดินออกมาจากบ้านหลังนี้นะครับ
แล้วก็ทำของตกจากนั้นก็ก้มไปหยิบของ
แล้วก็รีบเดินออกไปอย่างท่าทีมีลักษณะแบบลุกลี้ลุกลน
ดูต้องสงสัย เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะ
ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของชายวัยหกสิบเจ็ดปีคนนี้หรือเปล่า
ฝ่ายสืบสวนกำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
แล้วก็ต้องสอบพยานแวดล้อมเพิ่มเติมด้วย
รวมทั้งติดตามหาครอบครัวของผู้ตายด้วย
นี่ฮะ แต่คาดว่าผู้ชายที่ออกมาจากบ้านหลังนี้ก็ต้องรู้จักกับผู้ตายนี่แหละ
ใช่ไหมไม่งั้นเขาจะเข้ามาได้อย่างไรนะ
แล้วก็เดินออกไปเหมือนกับทำของตกแล้วก็หยิบของ
แล้วก็ออกไปอย่างลุกลี้ลุกลน ครับ ค่ะ